จากอุตรดิษฐ์นะคะคุณผู้ชมมาดูที่สตูนกันบ้าง

เป็นสามีที่ซ้อมภรรยาคือคุณเมย์เนี่ยเสียชีวิตนะคะ

ภาพในกล้องวงจรปิดที่แบบไปซ้อมที่โชว์รูมแล้ว
บอกว่าทำไมภาพนี้ค่ะมันรุนแรงขนาดนี้
นี่คือภาพเมื่อสี่เดือนก่อน
คนก็เป็นห่วงว่าผู้หญิงคนนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไร
แล้วก็เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาปรากฏว่าพบว่าผู้หญิงคนนี้
เสียชีวิตแล้ว และคาดว่าน่าจะเป็นนายทนนี่แหละใช่ค่ะ
ที่ทำร้ายภรรยาตัวเองจนเสียชีวิตนะครับ
ค่ะ ซึ่งในทนเนี่ยนะคะก็คือนายธนพัฒน์สงวนเขียวอายุ ยี่สิบแปด ปี
ส่วนผู้ตายเนี่ยภรรยาชื่อนางสาวสุกัญญา
บินหมัดอาจอายุ ยี่สิบแปด ปีหรือว่าเมนะคะ
คุณเมย์เสียชีวิตเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
แล้วหลังจากที่เมย์เสียชีวิตในทนก็หลบหนีไป
จนตำรวจสพเมืองสตูนมีการออกหมายจับ
แล้วก็พยายามกดดันนะคะเพื่อให้ออกมามอบตัว
เมื่อวานนี้แม่ของในทนเนี่ยนะคะยอมรับกับผู้สื่อข่าว
บอกว่าเนี่ยลูกชายโทรศัพท์มาหาแม่
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้วันจันทร์ที่สิบสี่มกราคม
จะเข้ามอบตัวที่ผ่านมาที่ยังไม่มอบตัว
คือขอเวลาเหมือนกับพักใจขอทำใจก่อน
แล้วก็มีการเปิดเผยแชทด้วยนะคุณ
คือนายทนก็มีการแชทกับเพื่อน
รุ่นพี่และรุ่นน้องถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าขอหลบไปพักทำใจก่อน
จริงเสียใจที่ทำเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพื่อนก็ถามไปรุ่นพี่ก็ถามไปเออทำไมถึงทำแบบนี้
น่าจะใจเย็นบางคนก็บอกเห็นใจเข้าใจอะไรเนี่ยนะครับ
แล้วก็นี่แหละครับล่าสุดทางแม่บอกว่า
เดี๋ยวนายทนจะเข้ามอบตัววันนี้

ทีนี้ทีมข่าวของเราค่ะก็ไปสอบถาม
ทางพันธุ์ตำรวจเอกพัชรพลนานคร
ผู้กำกับการสพเมืองสตูนนะคะ

รวมถึงไม่มีญาติประสานมาเรื่องการขอมอบตัว

พยายามที่จะกดดันเพื่อจับกลุ่มตัวในทนให้ได้
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะยังคงหลบหนีอยู่ในพื้นที่
ทีนี้ไปดูบรรยากาศช่วงเช้าหน่อยคุณผู้ชม
บรรยากาศที่บริเวณสพเมืองสตูนเนี่ยนะคะ
ถือว่าบรรยากาศยังเป็นปกติค่ะ
ยังไม่มีเงาของนายธนพัฒน์
ที่แจ้งผ่านทางครอบครัวมาว่าจะมามอบตัววันนี้
ขณะที่พันธุ์ตำรวจเอกสมพงศ์สุวรรณวงศ์

ก็มีการนำกำลังเจ้าหน้าที่กองปราบปรามออกปฏิบัติการเลยนะ
เป็นปฏิบัติการไล่ล่านายธนพัฒน์ที่กำลังหลบหนีอยู่
ซึ่งตอนนี้ทราบข้อมูลว่าหลบหนีซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่อำเภอทุ่งว่า
เป็นเขตรอยต่อระหว่างจังหวัดสตูนกับจังหวัดตรังค่ะ
ก็มีการสกัดกั้นมีการกดดันไล่ล่าทุกรูปแบบเลย
เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจะจับกลุ่มตัวได้ภายในวันนี้
แต่ทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกพัชรพลนั้นนคร
ผู้กำกับการสพเมืองสตูนก็บอกว่าตอนนี้
ญาติยังไม่มีการประสานมานะคะ
แล้วชุดสืบสวนก็กำลังเร่งติดตามอย่างเต็มที่ด้วยนะคะ
ตำรวจบอกว่าแม้ว่าจะมีข้อมูลว่าจะมอบตัวเองก็ตามนะครับ
แต่ตำรวจก็ยังต้องทำหน้าที่ในการที่จะตามจับกลุ่มอยู่ดี
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุอุกอาจและค่อนข้างจะสะเทือนใจนะครับ